มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างเดี๋ยวนะฉันขอปรับภาษานิดนึง

พูดภาษาสเปนเพราะว่ารักใครก็ต้องให้เข้าถึงชาติถึงภาษาเขาพี่มิ้ว

ถ้าเกิดว่าสาวได้ชมข่าวนี้
ต้องพูดภาษาสเปนเป็นแล้วก็อยากพูดเป็นให้ได้ด้วยค่ะ
ก็นิดหน่อยค่ะพี่มิ้วอยากจะพูดภาษาสเปนเป็นบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วใจเย็นๆนะคะสาวๆ แต่ว่าเขามาแล้วคราวก่อนเขาบอกว่าเขาจะมา
Coming soon นี่ coming มาแล้วนะคะ
ทายแฟนชาวไทยเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่พวกเขาจะบินลัดฟ้า
อวดใบหน้าหล่อพร้อมเสียงเพราะ
บนเวทีคอนเสิร์ตในเมืองไทยเป็นครั้งแรกค่ะ

เพราะว่าไทยรัฐทีวีของเราได้รับเกียรติจากทั้งห้าหนุ่มนะคะ

ความพิเศษที่จะเกิดขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเพลงของสิงโตนำโชคด้วย
จะร้องให้ได้ฟังกันสดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้

ก็คือสเปคสาวของหนุ่มวงนี้
งานนี้บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่า
อิจฉาคุณเรือนขวัญจริงค่ะ
โทรเลยได้ไหม ยังปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้จนหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารัก
ผมผมผมผมผมผมฟ้าก็รู้ดีคืนนี้ฉันจะอยู่ใกล้ใกล้เธอ ถามสเปคสาวๆบ้าง

บ้าง A mí me gusta que sea sencillo.
แล้วก็ชอบอินโภโลเฮีย
El humor y así bonita como tú. เขาบอกว่า เขาชอบแบบเรียบๆแบบชอบผู้หญิงง่ายๆเรียบๆนะครับ แล้ วก็ เออชอบ Por hacer un poquito de
Apología. อ๋อ เป็นคนอารมณ์ขันมีอารมณ์ขันอะไร วันนี้ก็ขำอยู่ตลอดเวลาเลยขำทั้งวัน เขาบอกว่าเนี่ยอย่างคุณขวัญเนี่ยก็สวยมากสำหรับ โอ้ยตายแล้วขอบคุณนะคะ Is again? Juan น่ารัก Juan น่ารัก That's right. แหม อะไร

ทายแฟนคลับเช้าข่าวชัดโซเชียลมาเนี่ย

ต้องบอกว่าต่อมอิจฉาทำงานหนักมากนะคะ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่า
หนุ่มเนี่ยเขาจะมีความพิเศษอะไรอีกบ้าง

อิ่มแล้วก็จุใจอยากจะให้อยู่ต่อเลยได้ไหมนานด้วยนะคะ